ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมที่มหาสารคามค่ะ
ผู้ชายคนนึงต้องหอบลูกหอบเมียหนีออกจากบ้าน

เพราะเขาเอาน้ำมันไปราดบ้านแล้วขู่ว่าจะจุดไฟเผาค่ะ

สภาพก็คือต้องหอบลูกหอบเมียหนีกันมาเลยนะคะ
ลักษณะที่โพสต์เอาไว้ในคลิปโพสต์นี้เนี่ยคือสภาพความเสียหายนี่เห็นไหม
เอาสีสเปรย์มาพ่นด่าลูกอะแต่เป็นลูกเลี้ยงนะ
แล้วพ่อเลี้ยงที่ว่านี่เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ฟังเรื่องจากมุมลูกเลี้ยงก่อนเดี๋ยวดิฉันมีให้ฟังทุกมุมเลย

ผู้ใหญ่นะใช่ค่ะเอามุมลูกเลี้ยงก่อนนะ
ลูกเลี้ยงบอกว่าผมคือผู้ถูกกระทำ ครับ
พ่อเลี้ยงผมเมาอารวาสทำลายข้าวของแล้วก็เอาสีสเปรย์มาพ่นทั่วบ้านมาด่าผม
ถึงขั้นเอาน้ำมันราดขู่จะเผาบ้านด้วยผมเลยต้องพาลูกกับภรรยาหนีมาอยู่กรุงเทพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วแล้ว
แต่เพิ่งจะเอาเรื่องนี้มาโพสต์ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับนายสุกริตนะคะก็คือคนที่โพสต์ คลิปเอ่อภาพนี้แหละ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นจากที่ว่าพ่อเลี้ยงผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ตั้งวงดื่มเหล้าแล้วก็เอาเรื่องงบประมาณพัฒนาหมู่บ้านมาพูดคุย
ตัวเขาเองเนี่ยที่ร่วมวงอยู่ด้วยก็มองว่าพ่อเอาเรื่องนี้มาคุยเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะ
ผู้ช่วยผู้ยงผู้ใหญ่บ้านอะไรก็อยู่กลายเป็นว่าพ่อเลี้ยงไม่พอใจเขา
ด่าว่าเขาหาว่าเขาไปสั่งสอนแล้วก็เริ่มเอาสีสเปรย์ไปพ่นตามกำแพงบ้าน
ด่าเขาราดน้ำมันขู่จะเผาบ้านเขาบอกว่าแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แล้วที่ต้องพาลูกพาเมียหนีเนี่ยลูกเพิ่งคลอดได้แค่สี่วัน
ก็กลัวจะเป็นอันตรายเขาบอกเขาขอความเป็นธรรมหน่อย
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานยื่นศูนย์ดำรงธรรมอำเภอวาปีปฐุมแล้ว ครับ
คล้ายว่าจะมา ไถ ในบ้าน

อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอ่าฟังมุมลูกเลี้ยงไปแล้วไปฟังมุมพ่อเลี้ยง
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้างครับคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขค่ะ
ลงพื้นที่ไปหลังเกิดเหตุบ้านหลังเกิดเหตุไปคุยกับผู้ใหญ่บรรจงเลย
ผู้ใหญ่บ้านที่ว่าเป็นพ่อเลี้ยงนี่แหละผู้ใหญ่บอกอะมาติมาดู
มาดูผนังบ้านก่อนไอ้ข้อความที่ถูกพ่นพ่นเอาไว้เนี่ย
ตอนนี้เอาสีมาทาทับแล้วนะบางจุดยังทับไม่หมดหรอกแต่ก็ทาไปบ้างแล้ว
ยอมรับเลยทำจริงวันนั้นเมาจริงยอมรับเลยยอมรับแบบแมนว่าเมา
แต่ลูกเลี้ยงก็เมาเหมือนกันแล้วก็เลยมีอารมณ์ชั่ววูบทะเลาะกัน
เพราะความเครียดสะสมจากลูกเลี้ยงและภรรยา
เรื่องเนี่ยมันไม่ได้เริ่มตอนที่เอาเรื่องงบประมาณพัฒนาหมู่บ้านมาคุยกันหรอก
มันเริ่มมาตั้งแต่เขาได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
คือมานั่งคุยดื่มเหล้ากับลูกเลี้ยงแล้วก็สมาชิกอบต.
เกี่ยวกับเรื่องที่จะเอาเงินมาพัฒนาวัดในหมู่บ้าน
แต่งบมันไม่มีตัวเขาเลยเสนอบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเอาเงินผู้ใหญ่ออกไปก่อนละกัน
แล้วงบเติมมาเนี่ยค่อยเอาคืนจากงบนั้น
สมาชิกอบตบอกผู้ใหญ่ทำแบบนั้นไม่ได้
ถ้าผู้ใหญ่เอาเงินส่วนตัวออกไปแล้วแล้วผู้ใหญ่จะไปหักจากงบประมาณแบบนี้
ทำไม่ได้เลยงั้นบอกเอางี้ไม่เบิกก็ได้เดี๋ยวเอาเงินส่วนตัวออกเองทำเองเลยก็แล้วกัน
กลายเป็นว่าลูกเลี้ยงบอกว่าไม่ต้องไปทำหรอก
เชื่อที่สมาชิกอบตเขาบอกก็ดีแล้วว่าให้รองงรองบอะไรก็ว่ากันไป
แล้วอยู่อยู่ลูกเลี้ยงเอาขวดเบียร์คว่างใส่ผู้ใหญ่ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง ครับ
แต่ไม่โดนแล้วก็ด่าพ่อเลี้ยงว่าไอ้ลูกหมาแล้วไล่ออกจากบ้าน
แต่ตอนนั้นยังไม่มีเหตุอะไรรุนแรงนะเพราะมีคนมาห้ามเอาไว้
ซึ่งผู้ใหญ่บอกก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจหลังจากนั้นพอเมาอะ
มันก็ขึ้นไงอารมณ์ที่มันเก็บไว้มันขึ้นมาก็เลยเอาสีสเปรย์ไปพ่นในบ้านเป็นข้อความด่าลูกเลี้ยงกลับ
ส่วนเรื่องเอาน้ำมันสาดใส่บ้านถามว่าจริงไหมเออจริงทำจริง
ก็ตอนนั้นมันชั่ววูบอะมันโกรธที่ถูกไล่ออกจากบ้านอะ
มีประเด็นเรื่องที่ลูกเลี้ยงหาว่าเขาดื่มเหล้าเสพยาบ้าด้วย เออ
เขาบอกเออเคย เคยดื่มเหล้าหนักเคยเสพยาบ้า เคยใช่ไหม
เคยจริงแต่ตอนนี้เหล้าก็ไม่ดื่มยาก็ไม่เสพ
เบียร์อย่างเดียวแล้วใจก็อยากปรับความเข้าใจกับลูกเลี้ยงเหมือนกันแหละ
ยินดีให้อภัยลูกเลี้ยงนะ
หลังจากนั้นผมก็ นึกคิดได้ว่าเอ้ย เพื่อมนุษยธรรม
ผมก็เออให้อภัยไหมสงสารเด็กตามดำไม่รู้เรื่อง
แล้วผมก็บอกแฟนผมเองว่าเออไปรับลูกรับหลานมาเลี้ยงเถอะ
สงสารเด็กแล้วเรื่องทำทำร้ายข้าวของตอนนั้นคือ
ก็ไม่เข้าใจกันกับแฟนด้วยว่าแฟนจะเอ็นเอียงไปทางลูกหน่อยนึง
คือแม่ลูกกันนะฮะคือผมก็เข้าใจ แล้วเขาก็พูดว่ามึงมา
มาสร้างอะไรไว้อ่ามึงอยากได้อะไรมึงลื้อไปเลยอ่า
นี่ เลย อ้าวอันนี้กูก็สร้างนี่กูก็สร้างสร้างสร้าง
หมดเลยอ้าวเนี่ยนี่คือประเด็น จากใจจริงครับ โอ้ อันนั้น คือ
อารมณ์ชั่ววูบช่วงนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมได้พูดหรือเปล่า
แต่ผมเมาผมยอมรับว่าผมเมาจริง ผู้ใหญ่บรรจงนอกจากจะยอมรับแล้วว่า
เออเมาจริงฉีดพ่นสเปรย์จริงอารมณ์ชั่ววูบจริงเขาบอกว่า
เพื่อความสบายใจทำไมฮะมาตรวจปัสสาวะเลย เออ เอาตรงนี้เลยเหรอ
ก็ลูกเลี้ยงบอกว่าเขาเสพยาเสพติดใช่ไหมมาตรวจเลย ตรวจให้ติดูเลยนะ
ตรวจให้ดูเลยไม่มันไม่ได้ตรวจให้ดูคือเข้าไปตรวจเองแล้วก็เอาผลออกมาให้ดู
หมายถึงว่าเอาผลมาให้ดู อ๋อใช่ใช่ถ้าแบบนั้นใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมหายเข้าไปแล้ว สรุปว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะคะ
เห็นไหมตรวจกันต่อหน้านี่เลยเอาแบบชัดชัดไปเลย แม่ไหนไหนก็ไหนไหน
เหลือเบียร์อยู่อย่างเดียวผู้ใหญ่ก็เลิกไปเลยเอาให้มันเลิกให้หมด
ให้มันหมดไปเลย อืมแล้วบอกก็ตอนนี้ดื่มเบียร์อย่างเดียวแล้วไง อืม
ถอยครึ่งนึงแล้วอะฟังคนกลางหน่อยไหมคะ ใครฮะ
คนกลางคือสามีขออภัยภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งก็คือแม่แท้ของลูกอะของลูกเลี้ยงอะ โอ้นี่คนกลางเลย
คนกลางเต็มเต็มเลยนางอารยาค่ะเธอบอกว่าอึดอัดใจเหลือเกินครับ
คนนึงก็สามีคนนึงก็ลูกแต่ยอมรับว่าสองคนนี้เขามีปัญหากันมานานแล้ว
แต่จริงก็ไม่รุนแรง ยุ่มยิ้มนิดหน่อยเพิ่งจะมารุนแรงจริงก็กันยายนปีที่แล้วนี่แหละ
ตอนที่สามีได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน มานั่งดื่มเหล้ากันก็มีปากเสียงกันเรื่องงบประมาณหมู่บ้าน
ก็ตามที่สามีเล่าเลยว่าเออเดี๋ยวเอาเงินตัวเองออกก่อน
พอได้งบมาแล้วค่อยไปเบิกเอาลูกชายบอกทำไม่ได้มันเงินคนละส่วนกัน
ทำไมไม่เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านล่ะแล้วอันนี้แม่เป็นคนเล่านะ
ลูกชายจะเอาขวดเหล้าตีสามีแต่ไม่ถูกก็ด่าว่าสามีและไล่ให้กลับบ้านเกิดที่ชัยภูมิ
แล้วก็เลยเถียงกันเรื่องกรรมสิทธิ์เจ้าของบ้านแล้วคราวนี้ลามปามไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยค่ะ
คลอดลูกออกมาก็พากันมาอยู่ที่บ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันพอสามีรู้ก็ไม่พอ
เอาน้ำมันราดบ้านแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เผา
อัดแล้วก็น้อยใจที่ถูกลูกเลี้ยงไล่ให้กลับบ้านเกิด
กันผู้ผัวก็ว่าเขาข้างลูก อ่าผู้ลูกก็ว่าเขาข้างผัว อ่า
อ่าอย่างไงหละครับมานี่คอยกระยุดซื้อซื้อตัว
เขาก็จมไปตามภาษาคอยนี่ละแต่ว่าเขานั่นเขาสิมาอยู่หลังคุณ
สิมาอยู่หลังพ่อใหญ่เพราะว่ามันใกล้แม่แน่
สิได้เบิ้งเมียเขานำนะยางออกยางเขาเนาะพาไหม
ผู้ใหญ่บ้านก็เมาแล้วมาแต่งานอ่อนซ้อนก็มาหอดก็มาพังนี่ล่ะนี่นี่
มันเป็นจังซี่อยู่นี่ อ่าบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามออก อ๋อประตูเนี่ยนะพัง ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มาดีกันลูกก็ลดลงผัวก็ให้ลดลงให้เว้าดีกินดีกินข้าวแซ่บ
หัวหัวมวลกันจากมือเนี่ย อ่าชาวบ้านว่ายังไงทีเนี้ย
เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาผู้ใหญ่บ้านอะเนาะลูกบ้านหรือชาวบ้านเขาก็บอกว่า
เอาจริงนะก็ได้ฟังเรื่องราวแล้วล่ะมันก็เป็นปัญหาส่วนตัวในครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านนะเนาะ
อืมเราก็ไม่ยุ่งแล้วกันเพราะว่าไอ้ปัญหาส่วนตัวนั้นที่เขาทะเลาะกับลูกเลี้ยงหรืออะไรกันอะ
มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการทำงานของผู้ใหญ่บ้าน
คือผู้ใหญ่บ้านก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีตามปกติช่วยพัฒนาหมู่บงหมู่บ้านอะไรไป
เขาก็เลยบอกว่าเออไม่ยุ่ง
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่เขาเคลียร์กับลูกเลี้ยงก่อน อ่า